ข่าวนี้นะครับเมื่อกี้น้องปุ้ยกรี๊ดไปแล้วหนึ่ง อืม
เอามีดมากรีดลิ้นฮะแล้วเอาเลือดเนี่ยไปเขียนยันด้วย
แต่คนสนใจที่เอาไปเขียนเลขด้วยครับ
แถวเดินครับแถวเลยครับแถวแถวครับ ดูกันสดๆเลยครับ ไม่ทันใจ ใจเย็นใจเย็น เอาไป อ่าเดินเลยครับตอนนี้เลย โอ้โห ผมก้มอ่านบทนะผม
นี่เป็นพิธีขอพรเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะนะครับเทพเจ้าแห่งโชคลาภ ซึ่งตรงกับเทศกาลตรุษจีนที่ศาลเจ้าพ่อเสือหนอง
เสียตะบนพระประโทนอำเภอเมืองนครปฐม คือชาวจีนส่วนใหญ่เนี่ยเขาเชื่อกันว่าหากใครได้เข้าร่วม
พิธีไหว้ขอพรเทพเจ้าชัยสิงเอี๊ยะ
ที่เป็นเทพเจ้าองค์แรกที่เสด็จจากสวงสวรรค์
จะทำให้กิจการการค้าเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งร่ำรวย

ไฮไลท์สำคัญของพิธีคือร่างทรงที่เข้าทรงเทพเจ้าชัยสิงเอี๊ยะเนี่ยนะฮะ
เขาเอามีดมากรีดลิ้นแล้วเอาเลือดมาหยดบนป้าย
บนแผ่นยันสีแดงเพื่อให้ศิษยานุสิตเนี่ยนะครับเอายันเอาไว้ปกป้องพยันอันตราย
จากนั้นร่างทรงนะครับก็เขียนเลขลงบนกระดาษเงินกระดาษทอง
เพื่อให้โชคให้ลาบกับศิษยานุสิตที่มาร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย
นางสาวสาราพรฟุ้งขจรสกุลเธออายุสี่สิบเอ็ดปี
เจ้าของสราพรน้ำส้มคันปลีกส่ง
เปิดเผยบอกว่ามาร่วมพิธีขอพรขอโชคลาภกับเทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ
เนื่องในวันมงคลเทศกาลตรุษจีนแล้วมาดูเลขในอ่างน้ำมนต์
และช่วงที่ก้าวเข้ามาในศาลเจ้าพ่อเสือสังเกตเห็นป้ายงาน
วันที่สี่ถึงหกกุมภาพันธ์นะฮะที่ศาลเจ้าพ่อเสือจะจัดงานประจำปี
โดยมีการสะดอกเคราะห์ต่อชะตาจึงเห็นเลขมงคล
สี่หกนั่นแหละเธอบอกว่าเธอเอาเลขจากป้ายนะไม่ได้ใบ้อะไรนะคือเลขจากป้ายนะครับ
บางคนบอก เอ๊ะทำไมฉันเห็นเป็นสี่เก้าเออแปลกนะฮะ
แต่บอกตัวเธอชื่นชอบแล้วเดี๋ยวจะเอาไปเสี่ยงโชคด้วย
เพราะเลขงานประจำปีจะออกทุกครั้งอ๋อเขาว่างั้น
เขาบอกเลขงานประจำปีจะออกทุกครั้งสำหรับเลขอ่างน้ำมนต์นะฮะ
คนที่ศรัทธาก็ไปส่องกันก่อนกลับว่างั้นเถอะนะครับปิดท้ายก่อนกลับ
ก็บางคนก็เอาตัวเลขนี้แหละก็ไปเสี่ยงดวงงวดนี้ฮะ